เจ้าตัวโพสต์ลอตเตอรี่นะคะแบบเป็นพัดเลยค่ะ

งวดที่หนึ่งมีนาคมนี้ชอบเจ็ดสี่

อรีบซะนะเดี๋ยวลอตเตอรี่หมดก่อน

โปรดใช้วิจารณญาณในการชม

จ้า ไม่อยากเชื่อ
ที่โพสต์กับที่มีอยู่ในใจมันหลายเลขเหลือเกินอะ

พี่จิ้งหรีดขาวงเทวานอุ้ยหมัน

ถูกรางวัลที่ห้าหลายใบเลยคุณผู้ชม

มีของขลังสุดเลิศอย่างแม่แก่นมะขามร้อยปี
ที่พี่จิ้งหรีดเขาใส่อยู่ตลอดนะคะ
แล้วก็ไม่พลาดจะเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้
เธอก็เลยเข้าไปส่องในแผงลอตเตอรี่
แล้วก็หยิบจับมาหลายใบเลยคุณผู้ชม
แต่ไม่เห็นเลขคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวนะเรายังไม่หมดความพยายาม
ไม่รู้ว่าพี่จิ้งหลีดขาวเขาใบ้เลขอะไรไหมเธอชูนิ้วแบบนี้สองนิ้ว
มาหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ขวัญก็พูดถึงเลขสองหลายรอบอยู่นะ
เอาแล้วคนก็มีดวงนะทางนี้
แต่พี่จิ้งหลีดขาวก็มาแทบทุกงวดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ
แก่นมะขามที่พี่จิ้งหลีดขาวใส่เนี่ยนะพี่หนุ่มกัญชัยเขาก็ใส่
แล้วพี่จิ้งหรีดขาวเคยบอกว่าอันนี้ปังมากทำชีวิตปังมาหลายงวด
ดูลักษณะเส้นสร้อยแกนะเพราะว่าแกอะไรแกจะมีแซมเพชรเข้าไปด้วย
แล้วที่แซมเพชรเข้าไปมันหลายเม็ดอยู่นะ
เขาบอกว่าถูกรางวัลทุกครั้งก็จะแซมเพชรเพิ่มเข้าไปทุกครั้ง